ไปดูที่สมุทรสงครามนะคะ เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นในวัดเลย มีสุนัขถูกจับขังอยู่ในห้องน้ำเนี่ยสามตัวเห่าระงมเลย แต่อีกตัวหนึ่งที่เป็นสุนัขที่ทางวัดเขาบอกว่าเป็นสุนัขที่ไว้ใจได้ มักจะคอยดูแลตรวจตราความปลอดภัยให้ ตัวนี้โดนวางยานะคะ เคราะห์ดีจริงๆ ยังรอดอยู่ค่ะ ค่ะ
ตำรวจภูธรบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามก็รับแจ้งมีเหตุสุนัขถูกวางยาแล้วก็ถูกจับขังไว้ในห้องน้ำในวัดบางคนทีนอก ก็เลยเดินทางเข้าตรวจสอบจุดที่รับแจ้ง
เห็นชาวบ้านนี่กำลังง่วนเนี่ยแหละค่ะเอาไข่ไก่เอาน้ำเกลือกรอกใส่ปากเจ้าตูบตัวสีน้ำตาลนี่แหละค่ะ
เจ้าตูบเนี่ยเป็นสุนัขแม่ลูกอ่อนนะ อาศัยอยู่ในวัดนี้ มันโดนวางยาค่ะ นอกจากนี้ได้ยินเสียงสุนัขเห่าระงมเดินไปดู มีถูกขังอยู่ในห้องน้ำอีก สาม ตัวด้วยกัน
แต่วันนี้แปลกใจมาแล้วไม่เจอเจ้าตูบก็เลยลองเดินตามหา
เดินไปเดินมาไปเจอเจ้าตูบดิ้นทุรนทุรายอยู่ในก่อย่าข้างวัดค่ะ
รวมถึงยังได้ยินเสียงสุนัขเห่าอยู่ในห้องน้ำอีกสามตัวด้วย
ก็เลยเรียกชาวบ้านแล้วก็พระมาช่วยกัน
นำทั้งไข่ไก่นำทั้งน้ำเกลือมากรอกปากเจ้าตูบ
จนเจ้าตูบเนี่ยฟื้นขึ้นมาได้
ด้านพระวินัยซึ่งเป็นพระลูกวัดก็บอกนะคะว่า
ช่วงกลางดึกได้ยินอยู่เหมือนกันได้ยินเสียงสุนัขเห่า
แต่ไม่ได้เอกใจอะไรจนเช้ามาชาวบ้านมาเรียกนี่แหละ
ถึงได้รู้ว่าเจ้าตูบโดนวางยา
โดยเจ้าตูบเนี่ยนะคะเป็นสุนัขที่ไว้ใจได้
พอมันเห็นใครแปลกหน้าดูท่าทางไม่น่าดูน่าสงสัยเนี่ย

ซึ่งก็อาจจะเป็นได้ที่ทำให้คนที่อยากจะเข้ามาก่อเหตุไม่ดี
หรือเข้ามาขโมยของในวัดทำอะไรไม่ได้
ต้องวางยาเบื่อเจ้าตูบแล้วก็เอาตัวอื่นไปขังไว้ในห้องน้ำค่ะ
โดยจากการตรวจสอบทรัพย์สินภายในวัดนะคะเบื้องต้นก็ยังไม่มีอะไรสูญหาย
ซึ่งก่อนหน้านี้วัดแห่งนี้เนี่ยเคยมีคนเข้ามาขโมยของแล้วนะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระเงินเป็นพระทองเหลือง
เพราะว่าวัดเนี่ยมีพระจำพรรษาอยู่ห้ารูปเท่านั้นเองอยู่กันน้อย